คุณผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ตีกันในงานบุญบ้างไฟกันหน่อยก็แล้วกัน

หลังนี่กลัวมากว่าจะกลายเป็นเทรนด์แล้วก็จะมีคนเลียนแบบอีกหรือเปล่า

ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับงานบุญบ้างไฟ
วัยรุ่นตีกันรอบนี้นี่ทำเอากำแพงวัดพัง
ชาวบ้านเซ็งเลยนะฮะไปดูนาทีชุลมุนที่เกิดขึ้นครับ
เอาปิดประตูบ้านไว้ไปลูกนี้ดูสิครับคนแตกตื่นกันแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำซิ่ง
แล้วเวทีตั้งแสดงอยู่ภายในวัดบ้านขามเปี้ยครับ
อำเภอโพชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้

คนกำลังมันเลยชาวบ้านก็จูงลูกจูงหลานมาสนุกกัน
มันกำลังเพลินนะ วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันครับ
เขาจับคู่ชกกันก่อนจากเป็นคู่คราวนี้กลายเป็นกลุ่มครับ
มันลุกลามบานปลายมีการตะลุมบอลแบบไม่รู้ใครเป็นใคร
ดูสิครับนาทีนี้ชาวบ้านคนก็กลัวนะเริ่มหนีแล้วนะครับ
นอกจากการชกต่อยกันแล้ววิ่งไล่ตามไล่กวดกัน

แล้วมีเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนหรือว่าระเบิดปิงปอง

ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งว่ามันคือเสียงของอะไร
พอเหตุการณ์เริ่มจะสงบลงครับ
มีคนเจ็บหนึ่งคนก็เหมือนในคลิปที่เมื่อกี้นี้เขาบอก
เจ็บอยู่แล้วหนึ่งคนนั่นน่ะเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบสามปี
เป็นผู้ชายครับพบว่ามีแผลหัวเข่าแตก
เจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลและนำตัวส่งรักษา
วันนี้ครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เขาตีกันเมื่อวานใช่ไหมครับช่วงเย็น
เจอร่องรอยบริเวณกำแพงวัดนะครับ

เนี่ย เห็นไหมครับเศษซากปรักหักพัง
ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นคนเขากำลังสนุกเลยนะ
กับงานบุญบ้างไฟแล้วก็มีหมอลำซิ่งมาแสดง

ชาวบ้านก็วิ่งหนีตายครับกลัวโดนลูกหลง

เห็นว่าเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นด้วยนะ

ข่าวอะ ข้างกำแพงนี่ เขาถือขวดก็อันถอดอันนั่นกำแพงล็อกกำแพงบัดนี่เราหักสองปองสามปองเห็นบ่ ถือขวดใส่กัน เขาถือขวดใส่กันบ่ เด็กหน่อยบ้านใดตีกันเลยแม่ มาบ้านโน่นมาสันเด็กก็เจ้าว่า บ้านโน่นตีกันก็บ้านใดบ้านใดเจ็บหมู่บ้านคือว่า
ทีนี้ถ้าหากว่าไปดูเหตุการณ์ที่

จากที่ทำการที่ว่าการอำเภอโพชัย
จังหวัดร้อยเอ็ดไปที่วัดบ้านขามเตี้ย
ก็คือแห่จากที่อำเภอมาที่วัดวันที่เก้า
ปรากฏว่าวันนั้นก็มีวัยรุ่นตีกันครับ
ขบวนแห่เสร็จแล้ววัยรุ่นจากบ้านโนนใหญ่กว่าสิบคน
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มีอาวุธคล้ายกับปืนนะ

แล้วมีการปลาเหมือนกับจะเป็นระเบิดปิงปองหรือเปล่า

ไล่ตีไล่ทำร้ายกันมาตั้งแต่สี่แยกไฟแดง

แล้วไล่มาถึงในหมู่บ้านขี่รถวิ่งแบบนี้ครับ

นี่คือช่วงเย็นวันที่เก้ามิถุนายนนะ

บุญบ้างไฟแห่จากอำเภอมาที่วัดแล้วใช่ไหมครับ
ปรากฏว่าพอวันที่สิบเอาตีกันอีกแล้ว

ขวามือนี่คือเมื่อวันที่สิบตอนบ่ายเย็น

ค่ะซ้ายมือนั่นคือช่วงเย็นวันที่เก้า

ไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนก่อเหตุจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือไม่อย่างไร

เนี่ยวันที่สิบเอ็ด บ่ายๆเหมือนกัน อืม

ซึ่งเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ได้สามคน
ก็คือที่ก่อเหตุเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับ
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อขยายผล
จะนำตัวคนที่เกี่ยวข้องและมีความผิด

ชาวบ้านก็น่าจะสบายใจขึ้นครับ
เราอยู่ในแถบพื้นที่นั้นถ้ามีอะไรแบบนี้เราก็กลัวนะคะ คุณผู้ชม อืม